ชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะคะเจ้าของวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้ทำการมอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเธอหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกเกมที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โดยก่อนเริ่มงานแถลงข่าว Face Off นะคะเปิดตัวคู่ชกในการแข่งขันศึก ONE Championship Kingdom Thailand Champion ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีนั้นจะทำการถ่ายทอดสดให้ชมตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา คุณชาตรีสิทธิยอดพงศ์นะคะ เจ้าของ ONE Championship ก็ได้ทำการมอบเงินให้กับตัวแทนทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจำนวน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ซึ่งตัวแทนทีมก็

กับเจ้าโนบิตะนะคะโยชิทากะนาอิโตค่ะ
รายละเอียดนั้นติดตามได้ในช่วงข่าวกีฬา
มาลีรัตน์เพชรสร้างข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณครับก็ติดตามกิจกรรมได้นะครับ

เราก็มีกิจกรรมให้ได้ชมกันตลอดเวลา